เครียดมากผมอยู่บ้านเพราะผม ผม เฮ้ยเป็นเรื่อง sensitive เลยนะตอนนั้นเรา พอมาเจอพี่ปังนะพี่ปัง
คือผมทำอะไรไม่ได้เลยผมเองก็พิสูจน์
ตัวเองทุกอย่างแล้วที่เจ็บไปกว่านั้นน่ะ
ผมเป็นคนช่วยเหลือน้องคนนั้นมาตลอดนะ

ผมรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่ไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้น
แสดงว่าพี่ปังเคยรู้จักกับเด็กคนนี้มา

ผมดูแลตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกี่ยวกับเด็กคนนี้

ผมไม่ไม่มีเมีย

แต่ผมไม่รู้ว่าการทำครั้ง ส่งผล สวยครับผมแต่พ่อหมอลักษณ์เคยทักเอาไว้เมื่อปีที่แล้วว่าระวังนะจะเจอเรื่องร้ายๆหนักๆเห็น พี่ปังบอก ทำไมดวงก็ถึงเจออย่างนั้นเมื่อปีที่แล้วฮะ ใช่ ใช่ใช่

ตราบใดที่เรายังต้องมีชีวิตต้องดำเนินไปเนี่ยมันก็ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ครับ
โชคเจ็ดครั้งเคราะห์เจ็ดครั้งสลับสับเปลี่ยนแน่นอนก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
คนเกิดราศีพิจิกคนเกิดราศีพิจิกตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดต้นปีห้าแปดมาเรื่อย
ทั้งปีห้าแปดไปถึงปีหกศูนย์มันจะเป็นห่วงเวลาที่ ถ้าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร
มันจะนำมาซึ่งความทุกข์ทางกายทางใจแก่คนเกิดราศีพิจิกมาก อืม ราศีไหนในปีนี้นะฮะ
อย่าไปหวังเลยเรื่องคงเรื่องคู่เพราะคุณอาพับคู่ คำว่าอาพับคู่เนี่ยมันต้องดู
จากพื้นชะตาเดิมเลยนะ คนที่เกิดในราศีกันพิจิกมีนสามราศีเนี่ยอาภัพคู่ในพื้นฐานอยู่แล้ว
คนที่มีเพศ ไม่ต้องราศีนะคนที่มีเพศกึ่งเพศ ไม่ได้ผิดนะ
บุคคลข้ามเพศหรือบุคคล กลายเป็นหญิงใจเป็นชายกลายเป็นชายใจเป็นหญิงอะไรแบบนี้นะ
ในความรักที่เป็นไปตามปกติมันยาก
เรียนรู้จะเสพสุขแล้วก็เอากำลังไปทำงานให้เกิดความสำเร็จ
อันนี้คือหลักแต่ที่ประเด็นสำคัญเลย
ราศีที่มันไม่มีกฎเกณฑ์ที่จะได้เจอใครเลยในเวลานี้
ควรจะเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องการงานและลุยเรื่องการงาน
ได้แก่ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีมีน
ปีนี้ถ้าทางเรื่องความรักเนี่ยมันจะเงียบ
รวมทั้งพี่ด้วยนะคะพี่ปึงปัง นะ
มันจะเงียบเหงานะพื้นดวงนี้มันจะไม่ได้ตายด้วย
อุบัติเหตุ สอง เอด ค่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีนะไม่มีนะ สาม ถูกยิง

มันจะไม่ตายลักษณะอย่างนี้
มันจะถูกแกให้แก่ตายเฉาแก่ไปเรื่อย
พูดไปเลย เหี่ยวตาย
ธุรกิจที่จะทำนอกเหนือจากร้านอาหาร

ตอหม้อสองศูนย์ไม่ใช่ครับตอหม้อ
เพราะอีกไม่กี่วันก็จะปิดแล้ว
ครับผม ปิดเพื่อขยายร้านเพิ่มเติม นั่นไง

เพราะว่าตอนนี้สาขาแรกเนี่ยตรงเกษตรนวมินทร์เนี่ยคนค่อนข้างเยอะ

แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่แบบไม่ชอบดูผู้หญิงสวยๆผู้ชายหล่อๆอย่าไปเลยครับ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

เที่ยวเล่นเดินแกว่งไปมาโอเค

ครับผม อันนี้คืออันหนึ่งแล้วนะสนามฟุตบอล

ไม่ที่ทำสนามฟุตบอลเพราะว่าชอบกินหญ้าครับผม

แล้วเลือกกินแต่ย่าอ่อนตลอดเลยนะ
จนเดี๋ยวนี้ย่าอ่อนหมดแล้วครับผม

ถ้าเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของ

นะ ดวงชะตานี้ในบรรดากลุ่มเพื่อนๆเห็น พ้องต้องกันว่า สมุนไพร อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ดูแลคนสูงวัยเช่น โรคลมในกระเพาะ ควรจะมีสมุนไพรบาง
ตัวที่รับประทานแล้วขับลม ครับมีคนมาติดต่อผมเยอะมากนะ
แต่ว่าผมไม่รู้จักเขาไงแล้วผมก็ รู้สึกว่าเขา คือคือแล้วทำไมไม่ทำ อ๋อ
มันหลอกคนหรือเปล่า เขาคงไม่หลอกหรอกผมคิดว่าคงไม่หลอกหรอกแต่ว่า
ผมว่า ถ้าผมจะผมตั้งใจนะตัวผมเองผมตั้งใจว่าผมอยากจะ
ทำอะไรแบบนี้ด้วยหลาย ๆ อย่างมีคนมาพูดเยอะมาก แม้กระทั่งชื่อ ค่ะ
เล่นผมเองอะ ถูกชื่อเล่นมันก็บอกอยู่แล้ว เขายังขอเอาไปทำ
ชื่อผลิตภัณฑ์ ปึงปังครับผม ชื่อปึงปังตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่อยากทำมาทำดินี่ไงทำแล้วดีไหมทำแล้วดีไหม ถ้าทำ เหรอครับ ทำแล้วดีมาก ดีมาก ครั้งสุดท้ายฝากข้อคิดไว้หน่อย ชีวิตพี่ปังเนี่ย ครับ

คำแนะนำแรงบันดาลใจ

ในชีวิตเนี่ยมีอยู่เรื่องง่ายๆอยู่หนึ่งเรื่องเลย

โดยที่ไม่เดือดร้อน คนอื่นนะครับ ไม่เดือดร้อนคนอื่น

คุณทำได้แค่นี้เออพอแล้ว

เวลาเวลาเราเวลาเราเจอพี่ปังไม่ชอบตัวเองเหรอ
ชอบพูดอย่างนี้กับผม

บางทีเราคิดไปแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

แล้วเรามองให้ให้มันถึงเนื้อใน

เราจะเอาทุกข์เข้าตัวทำไมฮะเอาสุขเข้าตัว
แต่การที่เอาสุขเข้าตัวแบบเขาเนี่ย

เอาสุขเข้าตัวแบบมีสติ

สุขแบบไร้สติแต่นี่เออจริงๆทำยังไงที่เราจะเอาสุขเข้าแบบมีสติอย่างพี่เขาเนี่ยถ้าทำได้เชื่อว่าสุขสุดๆ ค่ะถ้าในทางดวงชะตาเนี่ยคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยมีโลกส่วนตัว

เป็นเรื่องอะไรอีกหลายเรื่องที่มากมาย

เวลาเจอพี่ปังเนี่ยความรู้สึกหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ดังหรือมีชื่อเสียงเนี่ย
เหมือนคนคุ้นเคย

ทุกคนจะเจอพี่ปังจะรู้สึกอย่างหนึ่งคือ ว่าคนคุ้นเคยและไม่ใช่คุ้นเคยแบบตลกโปกฮาบ้าๆบอๆนะ พี่ปังจะมีสายตาของมิตรภาพหรือความเข้าใจในความรู้สึก ใช่

เรื่องนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่คือ

เขาแซวเราเขาว่าเราเขารักเรา

พี่ปังให้เกียรติกับรายการท็อกทะลุดาว

ขอบคุณสำหรับการติดตามชมกลับมาพบกับ

จิบแชมเปญตลอดเวลาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ก็อยู่แบบพอเพียงเนาะ
ถ้าไม่มีตังค์ก็กินอะไรก็ได้

เราไม่มีการโกหกนะคะอาจารย์เนาะก็คือ

อายุสี่สิบห้าค่ะ
ชีวิตหายไปอยู่ช่วงหนึ่งเลย

นะคะแล้วก็ปลูกที่ผ่านมาได้ปลูกข้าว

ก็จะเริ่มปลูกกล้วยหอม

อยากที่จะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ

เป็นคนดวงแปลกเขาเรียกดวงอุบ

ใช่ใช่

ถ้าเกิดลงเอยหรือจะลงเอยก็มีเหตุให้ต้อง

สามวันนะคะ สรุปแล้ว